ประกอบกับกระแสห้ามขายแอลกอฮอลใช่ไหม
แล้วก็มีข่าวลือออกมาว่าจะเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมง

เผื่อช่วงสงกรานแบบอยู่บ้านคนเดียวอะไรแบบนี้

แล้วก็ไม่คิดจะต้องต้มเองด้วยนะคะผิดกฎหมาย

เพราะว่าเป็นการประกาศของกรทมออกมา
บ้านเราเริ่มวันนี้จนถึงยี่สิบเมษายน

ที่เขาประกาศล่วงหน้าก่อนหน้านั้นแล้ว

บุรีรำเนี่ยงดจำหน่ายแอลกอฮอลทั่วจังหวัด

ซึ่งมันมีกระแสข่าวออกมาคุณผู้ชมว่า

เขาต้องดื่มเหล้าขาวสี่สิบดีกรี
ทุกวันวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ขวด
อันนี้เป็นคำของแม่ของคนตายเล่าให้ฟังนะ

แล้วเนี่ยร้านขายของชำอะไรเขาก็ไม่ขายเลย

แล้วอยู่วันหนึ่งก็คือนอนไหลแบบตายไปเลย
แม่ก็บอกว่าลูกต้องลงแดงตายแน่
ไปฟังกันหน่อยค่ะ เดี๋ยวว่าตายแล้วว่ะ จะให้จะให้ถาม เป็นอะไรเราก็แม่ไปนอนโรงพยาบาลเพิ่งกลับมาเมื่อวานใช่ไหม แม่แม่คิดว่ามันคงจะหิวเหล้านะมันอดเหล้า
นี่คือนางวาสนาดำรงศัพท์วัย
ปีนะคะแม่ของนายสุรศักดิ์วัยสี่สิบปีผู้ตายค่ะ
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกเนี่ยเป็นช่างซ่อมรถอยู่จังหวัดนนทบุรี
ย้ายกลับมาบ้านพร้อมกับแม่ที่เป็นข้าราชการครูเกษียณเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะ ทีนี้
พอกลับมาอยู่บ้านเนี่ยแม่บอกว่าแม่ไปเฝ้าพ่อที่ป่วยด้วยโรคไตที่โรงพยาบาลนางรอง
ก็ยังนั่งกินข้าวกับลูกอยู่เลย ทีนี้เช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
แม่เล่าบอกว่าออกไปข้างนอกไปทำธุระกลับมาบ้านห้าโมงเย็นจะเรียกลูกกินข้าว
ปรากฏว่าลูกนอนแข็งทื้อปลุกไม่ตื่น
เสียชีวิตไปแล้วค่ะแม่บอกว่าลูกเนี่ยชอบดื่มเหล้ามาก
ทุกวันต้องกินเหล้าสี่สิบดิกรีหนึ่งถึงสองขวด

ร้านค้าในหมู่บ้านไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลย
เพราะจังหวัดเขาปรับร้านไหนขายปรับแสนนึงค่ะ
แม่เลยบอกว่าลูกไม่ได้กินเหล้าเลยเลยคิดว่าน่าจะลงแดงจนตาย
ทีนี้หลายคนก็แน่นอนเวลาเห็นเสียชีวิตแบบนี้ไม่มีใครคิดว่าลงแดงหรอกค่ะ
ในใจคิดก่อนแล้วโควิดหรือเปล่าชาวบ้านเขาก็กังวลกัน
ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะว่า
ก่อนหน้านี้พี่ชายของผู้ตายอะคือนายภาคภูมิเนี่ยนะคะ
อาชีพเขาคือขับรถตู้ให้ทัวร์จีนอยู่ที่พัทยา
มาที่บ้านเมื่อสองเดือนที่แล้วก่อนที่โควิดสิบเก้าจะระบาด
มาพักที่บ้านอยู่ห้าคืนเจ้าหน้าที่ก็โทรติดต่อสอบถามซักประวัติพี่ชายก่อนเลย
เพราะว่าแม้รับขับรถทัวร์ให้ชาวจีนก็กลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
ก็ได้รับคำตอบมาว่าไม่ได้มีอาการผิดปกติไม่มีอาการไข้ที่เข้าข่ายโควิด สิบเก้า ด้วย
ทีมโรงพยาบาลนางรองและหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินจุดอำเภอนางรอง
เขาก็ไม่ประมาทนะคะแม้จะได้รับข้อมูลมาแล้วว่า
ครอบครัวของผู้ตายไม่ได้มีความเสี่ยง
ในขณะที่ร่วมกันชนะสูตรพลิกศพผู้ตายด้วยค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าสาเหตุเนี่ยทางแพทย์เขากำลังทันสูตรอยู่
ยังไม่ได้มีการส่งผลที่แน่ชัดมาให้กับทางด้านของแม่ของผู้ตาย
แต่แม่เขาก็ยืนยันว่าลูกชายดื่มเหล้ามาก
ทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทันพอมีผลบังคับใช้เรื่องของการประกาศห้ามขายเหล้า
แล้วทำให้ร่างกายของลูกชายเขามันมีอาการลงแดงอย่างเห็นได้ชัด
ก็คือแบบอยากจะกินเหล้าอะไรแบบนี้สุดท้ายก็ช็อกแล้วก็เสียชีวิตไป
คือถามว่าภาวะนี้มันเกิดขึ้นได้จริงไหมมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงนะคะ
แต่ว่าอันนี้เราก็ต้องรอผลที่ยืนยันอย่างแน่ชัดจากคุณหมอก่อน

แต่เบื้องต้นคุณหมอก็ให้ศพกลับมาให้กับครอบครัวไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นโควิดเนอะอย่างที่หลายคนเขาสงสัยกันไปใช่ค่ะ